ครั้งหนึ่ง หน้าขาวสุรนารี
เคยได้มีหนุ่มสาวคู่เคียง
สาบานต่างว่าจะรัก
ไม่เปลี่ยนแปลชั่วการ
หากใครผิดคำสาบาน
ให้มีอันเป็นไป
พ้นผ่าน
ครั้งนั้นไม่นานต่อมา
โอ นิจจา ฝ่ายสาวก็แปลพัน
ใจ กลับมอบความรัก
ให้กับชายอื่นไป
หนุ่มหนึ่งเขาตรอมใจ
ชอบช้ำมหายาโม
หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เอง
อยากจะตะเบง เปล่งเสียงร้องไห้
ยว มาถอนสาบาน
ต่อหน้าย่าโม
เหมือนคนจวนสิ้นใจ
ยาโปรดยกโทษให้เธอไปดี
อย่าให้มีคืนคมระทมอัน
ใด ลูกสุดแสนรัก
อยากให้เธอสุขใจ
อย่าโกรธแค้นเคืองใด
ลูกขอรับไว้ผู้เดี

หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เอง
อยากจะตะเบงเปล่งเสียงร้องไ

มาถอนสาบานต่อหน้า ย่าโม
เหมือนคนจวนสิ้นใจ
ย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี
อย่าให้มีคลื่นคมระทมอันใด
ลูกสุดแสนรัก อยากให้เธอสุขใจ
อย่าโกรธแค้นเครื่องใด
ลูกขอรับไว้ผู้ดี
ยว ขอบคุณครับ